ที่จังหวัดบึงการค่ะนี่ก็มีเหตุเรื่องของปมชู้สาวอีกแล้วนะคะ
ไม่รู้ทำไมทำไมเรื่องของความสัมพันธ์ทีไรมักจบลงด้วยชีวิต
มีหนุ่มใหญ่สองคนค่ะหกสิบสี่ปีคนนึงห้าสิบสี่ปีคนนึง
เป็นศัตรูหัวใจกันทะเลาะกันมีปัญหากันเรื่องปมชู้สาว
แย่งสาวคนเดียวกันมานานแล้วสุดท้ายทนไม่ไหว
หนุ่มคนที่อายุมากกว่าเนี่ยนะคงไม่หนุ่มแล้วล่ะนะหกสิบสี่ปี
ผู้ชายวัยหกสิบสี่ปีคนนี้คว้ามีด จะใช้มีดดาบไล่ฟันศัตรูหัวใจ
วัยห้าสิบสี่ปีตายข้างหนองน้ำเลยนะคะ
ตำรวจโรงพักหอคำพร้อมชุดสืบสวนภูทรจังหวัดบึงกาฬค่ะ
นำตัวนายบทพิมพ์เสนวัยหกสิบสี่ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังใช้มีดดาบฟันแล้วก็แทงนายบุญศรชัยยนต์วัยห้าสิบสี่ปี

ตายอยู่ตรงทางโค้งริมหนองกุฎเป่งเลยนะคะ
ผู้ตายเนี่ยถูกฟันที่ท้ายทอยต้นขาด้านขวาแขนด้านขวาแล้วด้านหลังเนี่ยก็มีรอยถูกแทงด้วย
ทำแผนเริ่มจากบริเวณที่พบกันริมหนองน้ำก่อนเลยค่ะ
บทเล่าว่าตรงนี้เนี่ยมีการนัดมาพูดคุยกัน
แล้วก็ทะเลาะกันด้วยหลังจากนั้นนายบุญศรพยายามดึงมีดออกมาแทงเขา
เขาก็เลยวิ่งกลับไปที่รถซาเล้งคว้ามีดดาบมาแล้วฟันไปที่ต้นขาขวา
จากนั้นผู้ตายก็วิ่งหนีและล้มลงเขาก็ตามไปฟันอีกฟันอีกสองสามที
แล้วก็แทงอีกหลายครั้งจนนายบุญศรเสียชีวิต หลังจากนั้นนายบทผู้ก่อเหตุก็ขี่ซาเล้ง
เอามีดดาบที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งคลองภายในสวนยางพาราทิศใต้ของหมู่บ้าน
ถามว่าทะเลาะอะไรกันถึงจะต้องมาแทงมาฆ่ากันหนักขนาดนี้ อืม
บทบอกว่า ก็เรื่องชู้สาวนั่นแหละเป็นศัตรูหัวใจกันมานานมากแล้ว
เลยตัดสินใจจบเกมนี้ด้วยชีวิตซะเลย นายบทก็ถูก เอ่อตำรวจเนี่ย
พาไปดูอาวุธมีดดาบของกลางที่เอาไปทิ้งไว้นะคะตำรวจก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวในบทพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ